เราก็จะนิยมกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากจากปรากฏการณ์นี้
โครงการนี้ก็คือได้ข้อคิดก็คือ

พ่อแม่รักเหลือเกินให้โชคให้ลาภเหลือเกิน

ไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปด
ไม่หมดสติเพราะสิ่งเสพติดให้โทษ
แล้วก็มีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาป

ลูกเทพที่เป็นตุ๊กตาจะมาสู้
ลูกเทพที่มีศีลห้าครบถ้วนมีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาป

ซึ่งพัฒนาอะไรไม่มากไปกว่านี้แล้ว
มีแต่คนเอาอะไรไปใส่เขาแต่มนุษย์เราคนเราสามารถที่จะเอาคุณธรรมจริยธรรมไปใส่ก็กลายเป็นลูกเทพที่แท้จริงได้
รับรองว่าเราจะมีความสุขส่วนคนที่กำลังหลงไหลได้ปลื้มกับลูกเทพ
ฮะเอาละถ้าคุณมีความสบายใจมีเงินมีทองเยอะก็เหมือนซื้อตุ๊กตาตัวหนึ่งมาแล้วก็
น่ารักน่ารักแล้วก็ให้ความ สบายใจก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าถึงขั้นคุยกับลูกเทพได้นี้เขาปรึกษาแพทย์แล้วนะ จะต้องระมัดระวังตัวเองด้วย
ส่วนคนที่มีศักยภาพโอ้โหเงินจะกินยังไม่มีก็ไม่ต้องไปดิ้นรนกระเสือกกระสน
ไปหาตุ๊กตานะไม่ใช่ลูกเทพลูกอะไรหรอกมาอะไรก็อย่างนั้นหรอกเพราะ
จะดูแล้วมัน มันไม่เข้ากับหน้าตาเรา

นี่ตอนนี้เขายิ่งมีเล่นมุกอยู่ว่า
คน คนไข้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง